ประเพณีดำหัวพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือในประเพณีสงกรานต์ของชาวเหนือในช่วงบ่ายของวันพญาวันเพราะถือว่าเป็นวันดียิ่งใหญ่กว่าวันทั้งหลาย
จากนั้นจึงเล่นสาดน้ำสงกรานต์ซึ่งชาวเหนือเรียกว่ารดน้ำปีใหม่เพื่อล้างมลทินหรือคราบไคลบาปกรรมของปีเก่า
และเปรียบน้ำดังน้ำใจที่ชโลมหล่อเลี้ยงมิตรภาพและความเป็นญาติของเราให้ชุ่มฉ่ำใสสะอาดอยู่เสมอ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดม